ใกล้ช่วงสงกรานเนี่ยมีอีกหนึ่งประเพณีที่ทำกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
และเห็นรูปภาพก็น่าจะรู้กันนี่คือ ประเพณีการ เฮ้ย

แล้วหาดูหาชมได้ยากวันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังจ้า
นี่สวยงามไหมคะคุณเป็นภาพที่หาดูหาชมได้ยากมากแล้วนะ
ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเห็นเอามาให้ดูกันนะคะนี่แหละค่ะ
เขานิยมจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นนะคะ

โดยเฉพาะช่วงนี้จัดแล้วล่ะเนี่ยใกล้

เห็นแบบนี้แล้วมันก็น่าชื่นใจแล้วดูแล้วมันน่ารักอะ
มาดูจุดประสงค์หลักของการก่อเจดีไซน์
กันหน่อยเขาบอกว่าก่อเจดีไซน์

ว่ากันว่าเราจะนำดินหรือทรายของวัดติดเท้ากลับมาด้วย
ไม่รู้ตัวเลยอะ ใช่ค่ะติดรองเท้าคุณชนะบางทีไม่ได้เอาแต่ทรายนะคะ
เอารองเท้าที่เหลือกลับมาด้วย
เราก็กะได้คู่อะไรอย่างนี้แล้วก็เอากลับมาหลายคู่เลย
เอาไปแบบนี้คุณก็ต้องกลับมาทำรองเท้าเจดีรองเท้านะ
แล้วไม่ใช่แค่รองเท้านะขันในห้องน้ำวัด
ที่ที่ห้องน้ำที่บ้านมันขาดอยู่
ขัน

เรามักจะเอาดินเอาทรายของทางวัดเนี่ยกลับบ้านโดยที่เราไม่รู้ตัว
คนโบร่ำโบราณเขาก็เลยจัดประเพณีนี้ขึ้น
ในช่วงวันปีใหม่ไทยซึ่งจะตรงกับวันสงกรานนั่นเองนะคะ

จาก ติ๊กต๊อก ของคุณปอยคุณเพนมากๆเลยนะคะ ครับ เออดีแล้วก็หวังว่าจะมีบรรยากาศดีๆแบบนี้อีกครั้ง
หนึ่งเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ